คอสี่แผลเสียชีวิตอยู่ที่โรงแรมที่ภูเก็ตโรงแรมดังเลยคุณผู้ชม

เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ
อันนี้ก็แปลกเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
แต่น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วเพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก
กู้ภัยเข้าไปนี่ต้องจุดทูปหลายดอกเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเห็นควันควันนี่ไหมค

ใช่แล้วจุดทูปเป็นกรรมอะดอม
เพื่อที่จะดับกลิ่นเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า
น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต
เป็นโรงแรมชื่อดังและตำรวจสพเชิงทะเล
พร้อมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินอบตเชิงทะเลเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบที่ห้องหมายเลขสอง
มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตอยู่นะคะ

กู้ภัย ไปถึงเนี่ยบอกว่าศพเนี่ยจากการชนสูตรเบื้องต้น
ศพน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันแล้วนะคะ
เป็นศพผู้ชายสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว
นอนจมกองเลือดแล้วหูที่พื้นคุณผู้ชม
เต็มไปด้วยเลือดนะคะมีแผลโดนแทงที่คอสี่แห่ง
หน้าประตูก็เจอมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งด้าม
อายุ สามสิบห้า ปีค่ะเขาถือหนังสือเดินทางสองสัญชาตินี่
ทั้งสหรัฐอเมริกาคอสตาริกานะคะ
ในห้องเนี่ยเจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง
เจอไอแพทเครื่องหนึ่งมือถือสองเครื่อง
สกุลเงินไทยเป็นเงินหกพันบาท

พอเปิดดูเจออุปกรณ์การเสพกัญชาหนึ่งชุด
แล้วก็มีชุดพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์ดำน้ำ

ล้อลากอีกหนึ่งใบในห้องน้ำเนี่ย
ตอนเข้าไปดูก็เจอถุงพลาสติกใสหนึ่งถุงคล้ายๆกับมีเศษแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นไอซ์หรือเปล่าแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพอยู่ด้วยนะคะ อืม
จากการสอบสวนสอบถามกับทางโรงแรม โรงแรมบอกว่าจริง ๆ นายดานิเอลเนี่ยเขาเปิดห้องพักรายเดือน พักมาตั้งแต่ สามสิบ สิงหาแล้ว แล้วก็ต่อสัญญาพักเดือนที่ สาม เอาไว้แล้วด้วย ปกติเขาก็เป็นคนที่ชอบไปดำน้ำชอบชกมวย แล้วก่อนหน้านี้เท่าที่สังเกตเหมือนกับมีอาการเครียด เก็บตัวแล้วก็ดื่มหนักด้วยอะค่ะ นี่คือที่เอ่อทางเราสอบถามคนที่ใกล้ชิดเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมีคน
เจอนะ มีคนเจอนายดาเนียลครั้งสุดท้ายคือไปซื้อน้ำผลไม้แล้วก็กลับเข้าห้องล็อกประตู จนเมื่อวานนี้แม่บ้านที่เขาจะมาทำความสะอาดเขาก็ได้กลิ่นเหม็น พอไปเปิดห้องดูเจอเป็นศพแล้วตำรวจเองยังไม่ได้สรุปสาเหตุการตายนะคะว่านี่เกิดจากการฆาตกรรมหรือว่าการฆ่าตัวตายเองอยู่ระหว่างเรียกผู้ที่เกี่ยวขอืม้องในที่เกิดเหตุทั้งหมดจะมาสอบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจกล้อง